หนึ่งเรื่องบอกว่าอย่าหาทำอย่าหาทำเลย

สั่งกาแฟเกือบร้อยแก้วแต่ไม่ส่งบ้านตัวเอง

แล้วคนที่เขาไปรับของเขาก็ไม่ได้เป็นคนสั่ง

นี่ คันแรกผ่านไป

เบ็ดเสร็จมันมาต้องหลายคัน
คุณผู้ชมแล้วคันหนึ่งหลายแก้ว
รวมแล้วเนี่ยเจ็ดสิบสองแก้ว

และคนในหมู่บ้านไม่มีใครสั่ง

ก็ไม่มีไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนสั่ง
คันแรกไม่เท่าไหร่เริ่มแปลกใจ
คันที่สองสามสี่ตามมาแล้วครับ
พนักงานแต่ละคนนะครับรับออเดอร์กาแฟคนหนึ่ง

ทุกคนเริ่มเอกใจว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แหละ

สุดท้ายไปจบที่พนักงานคนที่เก้า
ก็มาอีกแปดแก้วรวมแล้วเจ็ดสิบสองแก้ว
และแก้วหนึ่งคุณผู้ชมมันกี่บาท

พนักงานก็บอกว่าโอ๊ยโทรไปหาคนสั่ง
ก็ไม่รับส่งข้อความไปก็ไม่อ่านก็ไม่ตอบ
จะมาทำอย่างนี้กับพวกผมทำไมเนี่ย

นี่เห็นไหมเนี่ยตามที่ขึ้นในเฟซบุ๊

พนักงานส่งอาหารมีการส่งไปสามรอบ

รอบสุดท้ายมาสักประมาณช่วงสี่ทุ่ม

เขาสั่งกาแฟไปส่งที่บ้านคนอื่นเนี่ย

นะฮะทำให้พนักงานส่งอาหารเดือดร้อนมาก
ต้องทำเรื่องรายงานไปยังบริษัทต้นสังกัด
สุดท้ายพนักงานทำยังไงซื้อมาแล้ว

กินกันไปตาเหลือกกาแฟสิบสามแก้ว

ไม่รู้จะส่งอีกหรือเปล่านะฮะผู้โพสต์ระบุข้อความเชิงตำหนิ
ผู้ก่อเหตุว่าอย่าไปทำแบบนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระที่ทำให้คนทำมาหากิน
เขาเสียเวลาเดือบร้อนนึกถึงใจเขาใจเรานะฮะ
ไปฟังเสียงของผู้หญิงเจ้าของบ้านนะครับ มีคนชื่ออาร์ตไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่มีไม่ได้สั่งหนูก็เลยมาบอกพี่เขาว่าลองพยายามติดต่อดูอีกทีได้ไหมคะ
อะไรอย่างนี้สักพักคันที่สองมาเขาก็บอกว่าเนี่ยคนชื่ออาร์ตโทรไปไม่รับเหมือนกัน
ก็สั่งเป็นกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คันที่สามก็มาอีก
พอคันที่สามมาเขาก็เริ่มบอกว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วทำไมสั่งเยอะจัง
แล้วสักพักหนึ่งคันที่สี่มาคันที่ห้าก็ทำมาคือตามมาติดๆยันไปคันที่แปดอะ
สรุปแล้วก็คือจบที่คันที่เก้าค่ะเขาจะโทรไปทางบริษัทนะ
คนใดคนหนึ่งคือจะแจ้งกันทางไลน์กลุ่มว่า ไอ ดี Account เนี่ยคือเขาติดต่อไม่ได้นะ
เหมือนจะโดนแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อยากให้พนักงานทุกคนไปแจ้งความจังเลย
จะได้ตามหาตัวคนนั้นมาลงโทษซะนะผู้โพสต์ก็ย้ำนะฮะว่าอย่าทำแบบนี้เลย
เพราะว่าทุกคนนั้นมีความจำเป็นในการทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว อันนี้มันคือการสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเป็นอย่างมาก
นะพอผู้หญิงคนนี้แชร์เรื่องนี้ไปนะก็กำลังช่วยกันตรวจสอบตามหาตัวในอาร์ตคนสั่งอยู่ นะฮะ ค่ะ
บ้างก็แชร์ประสบการณ์ว่าคนภูเก็ตอีกหลายคนเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เหมือนกันแต่ยังตามหาตัวคนทำไม่เจอ
พนักงานส่งอาหารถ้าสมมุติว่าเขาหาลูกค้าไม่ได้ในแบบนี้เนี่ยนะคะลูกค้าหาไม่เจอเรื่องเงินเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้อง
เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยชดเชยให้แต่สิ่งที่เสียคือเสียเวลา ค่ะ ถูกต้องเสียเวลาทำมาหากิน นะ